คุณผู้ชมครับในโลกโซเชียลเองนะครับ
ก็มีการแห่แชร์คลิปคนขับรถบรรทุกรายหนึ่งนะครับ
ที่ถูกชายแต่งกายคล้ายตำรวจคมคู่เอา
และบอกว่าจะแจ้งข้อหาที่แต่งกายไม่สุภาพ
ก่อนจะพูดคุยกันไม่ลงตัวนะครับแล้วก็แยกย้ายกันไป
เรื่องนี้มีคนเข้ามาแสดงความคิดความเห็นในโลกโซเชียลกันเยอะ
หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ
นี่คือภาพของการสนทนาส่วนหนึ่ง
มีใจความสำคัญบอกว่าลูกไม่สบายกำลังป้อนยาลูกอยู่ดี
พี่ตำรวจซึ่งตำรวจจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็มาเคาะรถแล้วก็เปิดประตูเข้ามาเลย
หาว่าเราซ่อนอะไรอยู่หรือเปล่าซ่อนยาซ่อนอะไรอยู่หรือเปล่า
เราก็บอกเขาไปว่าเราไม่ได้ซ่อนอะไร
ป้อนยาให้ลูกอยู่ลูกไม่สบายเห็นไหมครับ
แต่มันไม่จบนะ ตำรวจคนนั้นหาเรื่องเรา

ทั้งที่เราจอดอยู่ในปั๊ม
ตำรวจมีสิทธิ์ทำแบบนี้ได้เหรอผมถามหน่อย
อ้างว่าเราแต่งตัวไม่สุภาพให้ภาพมันเล่าเรื่องละกัน

ติดสายเอเชียมหาบราช
เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
ภายหลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ก็มีผู้เข้ามาแชร์

โดยบอกว่ามันไม่เหมาะสมของพฤติกรรมของชายกลุ่มนี้
สงสัยว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราพยายามติดต่อผู้โพสต์

ขณะนั้นกำลังจอดรถอยู่ในปั๊มน้ำมัน
มีกลุ่มชายแต่งกายคล้ายตำรวจนอกเครื่องแบบกว่าสิบคน

ทั้งที่เธอยืนยันไปว่าไม่ได้ทำผิดอะไรเลย
พยายามที่จะให้ตรวจฉี่ก็ได้
หรือยอมค้นรถก็ได้
แต่คนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจก็ไม่ยอมทำ

แจ้งข้อหาที่เธอแต่งกายไม่สุภาพ
ฉันก็งงอยู่ฉันแต่งกายอะไรไม่สุภาพนะ
เสื้อฉันก็สวมกางเกงฉันก็สวมฉันไม่ได้โป๊
โดยใช้เวลาพูดคุยกันประมาณเกือบชั่วโมงนะครับ
ที่เธอจะบอกให้แฟนนุ่มขึ้นรถ
ไม่ต้องไปพูดคุยกับคนกลุ่มนี้แล้ว
เพราะนี่คนเสื้อน้ำเงินเป็นแฟนหนุ่มของเธอนะครับ
ก็ลงมาพูดคุยกับพวกนี้
แล้วก็ตัวผู้หญิงเองก็บอกไม่ต้องคุยแล้วเอาขึ้นรถ
ขึ้นรถเถอะเดี๋ยวมันจะต่อความยาวสาวความยืดนะครับ
แล้วชายกลุ่มดังกล่าวก็แยกย้ายกันกลับไป
สุดท้ายไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรนะคุณนะ

แล้วก็ไม่รู้ว่าชายกลุ่มนี้เป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
จนถึงตอนนี้นะครับทั้งตัวผู้หญิงที่ถูกตรวจค้น
ตอนแรกนะแล้วก็แฟนของเธอก็ยังสงสัยอยู่เลยว่า
ตกลงแล้วพวกนี้เป็นใครนะครับ

เดี๋ยวกำลังจะลงพื้นที่ในการติดตามเรื่องนี้อย่างละเอียดนะครับ
ว่าไม่รู้ว่ากลุ่มคนพวกนี้เป็นตำรวจจริงหรือเปล่า

เพื่อที่จะเรียกเงินเรียกทองหรือว่ายึดทรัพย์อะไรนะครับ

ทั้งในข่าวเย็นแล้วก็ไทยรัฐนิวส์โชว์ด้วยนะคะ